เรื่องของความร้อนนั้นก็ไปส่งผลกระทบให้เป็นกุฏิของพระสงฆ์
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของจังหวัดสุรินนะครับเป็นวัดแห่งหนึ่ง
เป็นกุฏิไม้สองชั้นถูกเพลิงไหม้วอดทั้งหลังเลยครับ
โชคดีก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
ภาพที่เห็นนั้นเป็นภาพของเพลิงที่กำลังลุกไหม้กุฏิไม้สองชั้นในวัดสิริจันทร์นะฮะ
ตำบลแทนนีแทนมีครับอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ
ชาวบ้านเจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยกันดับเพลิงช่วยกันฉีดน้ำกว่า สี่สิบ นาทีก็สามารถควบคุมเพลิงได้นะครับ
โดยกุฏิต้นเพลิงนั้นเป็นของพระครูสุเมฆจันทรสิรินะครับ

จากการตรวจสอบเนี่ยทรัพย์สินในกุฏิพบว่ามีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า
สบงจีวรเครื่องอัฐบริคารของพระสงฆ์ถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหมดเลย
ตำรวจสพแทนมีของจังหวัดสุรินเองก็สันนิษฐานว่า
สาเหตุน่าจะเกิดจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดครับ
เป็นเหตุทำให้ไฟฟ้ารัดวงจรแล้วก็เกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นมา
แต่ว่าสาเหตุที่แท้จริงนั้นต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อากาศร้อนแบบนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ
เรื่องของฟืนไฟนะครับอาจจะเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาได้